ทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะเชื่อว่าน่าจะแสดงความคิดเห็นกันได้เยอะเลย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุนัขจรจัดอีกแล้วนะคะ

เด็กเนี่ยเจ็บหนักเลยนะเป็นเด็กผู้ชายอายุห้าขวบเป็นชาวฟินแลนด์

เป็นสุนัขจรจัดที่อยู่ริมหาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่อะค่ะ
เนี่ยรุมขย่ำจนน้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยนะพ่อของน้องก็อุ้มน้องแบบเลือดโชคอยู่เลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณย่านการค้าหน้าหาดอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่

กู้ภัยอบตอ่าวนางไปช่วยนำตัวเด็กชายชาวฟินแลนด์อายุห้าขวบ
เพราะว่าน้องถูกสุนัขจรจัดรุมขย่ำจนบาดเจ็บสาหัส
ค่ะแผลนี่เต็มตัวเลยคุณผู้ชม
ที่คอเนี่ยนะมีรอยเขี้ยวสองรูเลย

น่องขวามีแผลฉีกขาดยาวประมาณห้าเซนติเมตร

พ่อของน้องยืนอุ้มร่างลูกชายอยู่สภาพเลือดอาบทั้งตัว
น้องก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ในแพทย์สุนทรฟองฟุ้งรักษาการผู้มนุยการโรงพยาบาลบอกว่า
ตอนนี้อาการของน้องเริ่มดีขึ้นแล้ว

ยังต้องให้นอนรอดูอาการอยู่อีกสองสามวัน
ต้องดูเรื่องของการติดเชื้อค่ะโดยเฉพาะเชื้อพิษสุนัขบ้า
แต่ว่าคุณหมอก็ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านและบาดทะยักให้แล้วนะคะ
คุณพ่อของเด็กชื่อว่านายแอปโป้นิคูล่า
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับลูกชายรวมแล้วสามคนกลับขึ้นมาจากชายหาด
แต่ว่าลูกชายคนที่ประสบเหตุเนี่ยค่ะเดินมาคนสุดท้ายเลยขึ้นมาจากฝั่งเนี่ยทีหลัง
จู่สุนัขจรจัดมาจากไหนก็ไม่รู้สี่ห้าตัวกรูเข้าไปเลย
แล้วก็ไปขย่ำอะค่ะตัวพ่อกับชาวบ้านแถวนั้น
แล้วก็นักท่องเที่ยวแถวนั้นก็รีบเข้าไปช่วยนำตัวลูกชายออกมาได้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูไปดูที่จุดเกิดเหตุที่อ่าวนางอะค่ะ
ตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะคะแล้วส่วนใหญ่เข้าไปเป็นแบบครอบครัว
เด็กเยอะเลยไปเล่นน้ำทะเลกันนะคะ
แล้วนักข่าวของเราบอกว่าสุนัขจรจัดก็เดินอยู่อาบแดดกันอยู่
ทั่วบริเวณอย่างนี้อยู่กันแบบนี้จนชินตา
ชาวบ้านคนนึงค่ะชื่อว่านายสารวุฒิสังทองอายุ๓๐
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นน้องเด็กผู้ชายชาวฟินแลนด์วัยห้าขวบคนนี้นะคะ
เล่นน้ำอยู่ที่บริเวณชายหาด ห่างไปก็มีฝูงสุนัข
เป็นสุนัขจรจัดสี่ห้าตัวสุนัขมันกำลังกัดกันเองอยู่
กันเองอยู่สี่ห้าตัวสักพักได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวตะโกน
เสียงดังเลยหันไปดูอ้าวสุนัขกลุ่มเนี้ย มันกรูเข้าไปกัดเด็ก
อยู่ในทะเลนะคะคือกำลังเดินขึ้นมาจากทะเลอะ
เด็กเนี่ยล้มลงไปนักท่องเที่ยวแถวนั้นก็ต้องรีบเข้าไปช่วยอะค่ะ
ตอนนี้ผมเห็นที่แรกก็มันคบกันอยู่แต่มันสี่ห้าตัว มันคบมันลุมคบตัวที่แดงกันอยู่สามนาทีได้มารู้เพราะว่าหนังโบ้ที่ไงไอ้คนขับเรือตรงนี้มันก็วิ่งไปพอวิ่งไปถึงก็มั่งก็วิ่งออกเกียน จ้วงกันปันนี้เลย คือเด็กลมลงไปเลยอย่าง เด็กนอนอยู่ในน้ำเลยช่างกัน ครับริมน้ำริมน้ำมันนี้ เดี๋ยวผมเห็นในไกล อ๋อริมน้ำพอดีนะ
อืมแล้วเด็กห้าขวบตัวเล็กนิดเดียว
สุนัขจรจัดตั้งสี่ห้าตัวกรูเข้าไปรุมอย่างนี้ค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมบัติบุตรอีดบอกว่า
มันเป็นปัญหามานานนะคะสุนัขจรจัดที่หาดอ่าวนางอะ
จริงแล้วมันมีแบบยี่สิบกว่าตัวนะ

เคยเกิดเหตุกัดนักท่องเที่ยวบ่อยค่ะหลายครั้ง

เป็นปัญหาที่นักท่องเที่ยวเจ็บมาหลายรายแล้ว

ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กสี่ถึงแปดขวบเนี่ยโดนเนี่ยค่ะ
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาให้หน่อย
มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบที่เข้ามาดู
ตอนที่ประชุมอำเภอวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
สาเหตุมันก็น่าจะมาจาก
พวกก่อสร้างผมคิดว่าที่มีสุนัขจรจัดเยอะ

เขาก็ลื้อเข็มคนงานไปแล้วก็ทิ้งสุนัขไว้
เพราะตอนนี้ชายหาดอ่าวนางผมว่ามีประมาณ

มันมีผลกับการท่องเที่ยวแน่นอน
ตอนนี้เกิดแล้ว
มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้
ในเมื่อสุนัขกัดลูกฝรั่งแล้ว
หรือว่าคนที่ต่อต้าน
คุ้มครองสุนัขเยอะกว่าคนนี้

พอเกิดปัญหาปุ๊บตรงนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ
ผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องนี้
ทำให้จริงจังสักครั้งครับ
ผมว่าแค่สุนัขยี่สิบตัวนี้ผมว่า
ไม่เกินความสามารถของหน่วยงานที่รับผิดชอบหรอกครับ
เขาบอกว่าหาดอ่าวนางคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ

ก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะฮะเรื่องนี้นะครับ

ทางผู้ราชการจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ได้เดินทางไปเยี่ยมน้องเอมมี่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็ได้พูดคุยกับทางคุณพ่อของน้องอยู่สักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ทางจังหวัดได้ประสานกับทางโรงพยาบาลให้ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับน้องเอมมี่และครอบครัวอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
ทีนี้ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องสุนัขจรจัดในพื้นที่อ่าวนางนะครับ
ท่านผู้ว่าบอกว่าที่ผ่านมาทางจังหวัดให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ได้สั่งให้ทางประสุทธิ์และหน่วยงานที่รับผิดชอบไปดำเนินการกับสุนัขจรจัด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แสดงว่าที่มันอยู่หลายสิบตัวเนี่ยเดี๋ยวเขาคงจะไปจัดการนะครับ
ราชการจังหวัดบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะ
ต่อไปก็จะใช้มาตรการในการป้องกันดูแลไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ค่ะเอ๊ะเห็นบอกมีนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมด้วย ไปลงพื้นที่ที่สุราษฎร์ธานีกับกระบี่อยู่แล้วใช่ไหม ก็เดินทางไปเยี่ยมด้วย
พอทราบข่าวนะฮะ นี่ฮะ ก็ไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับ ก็นอกจากได้โพสต์ไว้ทาง เฟซบุ๊ก แล้วเนี่ยนะฮะ
ก็มีการให้สัมภาษณ์ได้พูดคุยกับทาง น้องแล้วก็คุณพ่อด้วย
เดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
อะไรต่างก็คุณหมอก็ดูแลอย่างดียิ่ง
ที่เรามาเยี่ยมส่วนราชการที่นี่อยู่แล้ว
แต่โชคดีที่เขาทำประกันมาด้วย
ทางนี้ก็อัปเกรดให้เขาได้พอสมควร

อยู่ในป่าเพราะในป่ามันก็มีความก้าวร้าวขึ้น อืม
ตู่บอกก็เนี่ยคนเราก็ชอบเมตตาสัตว์ไงใช่ไหม